พี่จะพาทั้งสองคนเลยธรรมดาเขาจะไปฟังเพลงในสวนกันใช่ไหม ใช่

ผมอยากรู้อาจารย์ชาติชาติยังไปไหวเหรอ?
ไปไหวภารกิจนี่คือต่อเนื่อง มากเลยนะ เมื่อ วานอะ โอ้โห นะฮะ แต่ท่าน
ท่านไปไม่นานเท่าไหร่ แต่ยังไปตามภารกิจครับเชิญชมฮะ ใช่
พร้อมกัน

งานดนตรีในสวนสุขภาพสมาคมแต้จิ๋ว
เมื่อกี้ไหนเบิร์ตบอกว่าไปฟังในป่าช้าในสุสาน

เวทีอยู่ปากทางเข้าสวนเลยครับ

หลุมศพเป็นหมื่นเป็นพันศพอะตรงนี้นะฮะหน้าเวทีก็มีวงออเครสต้านะครับ
บันเลงเพลงส่วนประชาชนก็มาจับจองเต็มพื้นที่
ลุกขึ้นทำท่ากันสักหน่อย แหม เออ เออ ยอมรับก็ได้ อ้าว นะฮะคึกคักสนุกสนาน นี่เพลงยุคพี่เบิร์ดเลยนะ พูดไม่ ออกอะคุณผู้ ชมมันเรื่องจริง เออ
เป็นอย่างมากผู้ว่าชาติชาติก็ไปนะครับแต่ว่างานนี้เนี่ยท่านก็นะครับเมื่อกี้เห็น
ท่านอยู่สักพักหนึ่งแต่ก็แม่ยังถ่ายรูปร่วมกับประชาชนเยอะแยะ
อยู่เลยค่ะนะฮะหนึ่งในนั้นนะครับมีผู้ชายคนหนึ่ง
คุณผู้ชมครับแปลกกว่าคนอื่น ดูทรงผมเขา ไหนอุ้ย

คืออย่างนี้ด้านขวาเป็นเลขไทย

คุณชาติชาติเห็นปั๊บตกใจเฮ้ย
นี่มันหน้าคล้ายเราไปอยู่บนหัวพี่เขาได้ยังไง
คือตัดผมเป็นรูปคุณชัดชาติอะคุณผู้ชม
แล้วผู้ชายคนนี้ถามว่าเออแล้วพี่ถามพี่ผู้ชายคนนี้ถามพี่พี่

คุณชาติชาติบอกว่าเคยมาวิ่งที่สวนนี้นะคุณผู้ชมฮะ
แล้วที่น่าดีใจผมผมก็เพิ่งรู้

แต่ว่าสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย
บอกก็อยากให้จัดไปเรื่อยๆนะอยากให้ประชาชนได้มีความสุขกันฮะ เมื่อวานดูนะฮะผมว่าท่านอิดโรยใช้ได้เลย นะครับก็ อืม ครับ